เมื่อรำบทแทงเข้แล้วคณะโนราก็กลับเข้าโรงโนรา

มีการรวบรวมเงินร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ไปให้ครูหมอโนราตามศรัทธา
โดยมีเนื้อร้องดังนี้
พอยาเที่ยวรวนพอยาเที่ยวเร หันเฮ ออกไป ออกไปให้หมด สิ้น
แล้วและอย่ารวนอย่าอย่ารวนและอย่ารวนอย่าเล ทะเลออกไป ออกไปให้หมดสิ้น แล้ววันนี้ออก
และจบการแสดงโนราด้วยการโปรยข้าวสารไปยังพาลัยเป็นการปิดท้ายพิธีส่งครู
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน